แปลกที่เกิดขึ้นกับการขึ้นรถแท็กซี่
ปกติขึ้นรถแท็กซี่เราก็ต้องจ่ายเงินด้วยเงิน

แต่คนขับแท็กซี่รายนี้ยื่นข้อเสนอให้ผู้โดยสารว่า
เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวลดค่าโดยสารให้
แต่ต้องแลกกับการตดให้ดม
เขาบอกแบบนี้จริงเอ๊ะมันเป็นเรื่องแปลกมากแต่เป็นเรื่องจริงนะคะ
เอาฟังคลิปเสียงที่ผู้โดยสารอัดคลิปไว้ค่ะ
สวนนะ ถือว่าช่วยพี่พี่ก็ช่วยน้อง อ่า
มันเจ็บหมอสวนเจ็บ ก็อย่างที่ผมบอกอะครับ

ไม่เข้าใจหรอก คนโรคไตเขาไม่กินแล้วจะให้กินซีซัวได้ไงเดี๋ยวตาย อืมแล้วเขา

ก็ทำก็ก็ใช้วิธีอย่างนี้ไงฟังเพื่อนตด

เด็กจุฬายังตดฟังเรื่องเขารู้คนออกไปขี้หยาบเขารู้

กำลังวิเคราะห์ถึงเพศและกลิ่น

เอานี่เป็นบทสนทนานะคะระหว่างคนขับแท็กซี่กับผู้โดยสาร
ซึ่งคนขับแท็กซี่ค่ะเขาเสนอเสนอว่าน้องตดให้พี่ดมหน่อยพี่มีปัญหาเรื่องการขับถ่าย
เวลาพี่ได้ดมกลิ่นตดแล้วพี่จะรู้สึกว่าพี่อยากจะขับถ่าย พี่มีปัญหาเรื่องนี้อยู่ ค่ะ
ผู้โดยสารบอกว่าไม่ไหวแล้วลักษณะเหมือนถูกคุกคาม
ก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือแอบบันทึกเสียงเอาไว้
แล้วส่งมาร้องเรียนที่เพจจอสอร้อย
คือผู้โดยสารเนี่ยเขาเล่าให้ฟังวันที่สามกุมภาพันธ์ตีสามกว่า

มมดชดา
ขึ้นที่หน้าห้างแถวสามย่านนะคะ

เขาบอกขึ้นมาได้สักพักโชเฟอร์ชวนคุยตามปกติ
เขาก็คิดว่าคุยปกติเขาก็คุยไปเรื่อย
แล้วถามว่าห้องน้ำแถวนี้มีไหมน้อง

ผู้โดยสารตอบไปว่าไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
จากนั้นคนขับรถแท็กซี่ก็เลยหันมาเล่าเล่า เรื่องส่วนตัวแล้ว อ๋ อ
เริ่มเป็นเรื่องส่วนตัวเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ
ผมป่วยเป็นโรคไตนะต้องไปฟอกเลือดเป็นประจำ
หมอสั่งห้ามกินผักผลไม้ทุกชนิด
ทำให้ขับถ่ายไม่ได้

ต้องไปให้คุณหมอช่วยสวนทวารหนักเพื่อให้ถ่ายได้
แล้วเขาก็บอกว่าแต่ผมมีอีกวิธีนะ
ที่ช่วยให้ผมขับถ่ายได้เป็นศาสตร์ใหม่เรียกว่าผายลมบำบัด

ถ้าได้กลิ่นผายลมแล้วจะทำให้ปวดท้องขึ้นมาทันที

โชว์ผายลมให้ดูด้วย

เอาให้ได้แบบนี้และหันมาถามว่าเนี่ยพี่ตดแล้วน้องได้กลิ่นหรือเปล่า

เอางานนี้ผู้โดยสารค่ะอึ้ง
เขาบอกอึ้งมากนะ ผมก็เลยแอบ บันทึกเสียงไว้แล้วก็ส่งมาร้องเรียนที่จส ร้อย ค่ะ เออค่ะโอ้
มองว่าการทำแบบนี้มันเป็นการคุกคาม
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงมาตรวจสอบพฤติกรรมที
กลัวว่าโชเฟอร์คนนี้จะไปทำพฤติกรรมขอดมตดผู้โดยสารคนอื่นๆต่อไปอีกค่ะ
ทั้งอึ้งทั้งขมคอเลยนะคะ คือ
คุณคุณจุธารัฐลงคอดิฉันขึ้นตา
ไม่ไหวนะคะ เออต้อง ต้อง ไม่ไหว นะ
อาจจะต้องไปบำบัดทางจิตด้วยอะไม่ใช่โรคไตอย่างเดียวแล้วอะค่ะ อืม
ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกหวัดภาวะนะ

ขนาดเป็นผู้ชายนะคือถ้าเป็นผู้หญิงขึ้นไปแล้วเจอพูดอย่างนี้
น่า กลัว ดิฉัน กลัวนะคะเจอแบบนี้นี่ ใส่นี่ โอ้โห ไม่ไหวค่ะ